แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตา

สวัสดีค่ะหมอไก่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่ครับ มาเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะแล้วสำหรับวันนี้เนี่ย
ไก่จะมาพูดถึงเรื่องของสามราศี
ที่มีโอกาสได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันค่ะ
มาดูเลยราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีกรกฎกรกฎ
ใช่เลยค่ะชาวราศีกรกฎนะคะในช่วงนี้ขอให้ทำมือว่าง

ในช่วงนี้นะคะเรื่องของดวงการเงินของชาวราศีกรกฎเนี่ย
ถือว่าโดดเด่นแล้วก็ดีอย่างมากเลยนะคะ
ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาบจากการทำงาน

ในช่วงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้งานพิเศษเข้ามานะคะ
หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่ามีงานเยอะขึ้น
ก็คือว่าราศีกรกฎช่วงนี้เรื่องของการงานเนี่ย

แล้วก็ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
อย่างนี้แปลว่าช่วงนี้เนี่ยราศีกรกฎดวงค่อนข้างจะดีมาก
เรื่องของการเงินเรื่องของการงาน
แล้วมีโอกาสที่จะได้รายได้เสริมจากงานพิเศษอีกด้วย
รวมไปถึงเรื่องของคนทำธุรกิจด้วยใช่ไหมคะหมอไก่
สำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะในช่วงนี้เนี่ย
มีโอกาสที่จะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ
หรือว่าลูกค้าเก่าเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่ามาใช้บริการ

ก็เลยทำให้แบบช่วงนี้ก็คือแบบชาวราศีกรกฎอะ
โอกาสที่จะได้รับผลกำไรจากการทำธุรกิจค่อนข้างมากเลยทีเดียว

นะคะแล้วถ้าสมมติว่าจะถามถึงเรื่องของโชคลาภ
โชคลาภมีไหมบอกได้เลยว่ามีโอกาส

มีโอกาสที่จะได้ลาบแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่ทันได้ตั้งตัว
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกของหวาน

ก็ใส่พวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะไปพวกรอดช่องน้ำกะทิก็ได้

ทำไมถึงต้องเป็นของหวานคะหมอไก่
เพราะว่าของหวานเขาเรียกว่าถูกกับดวงชะตาของเขา

จะทำให้เรามีกินมีใช้มีเงินทองไม่ขาดมือด้วย
อันนี้คือสำหรับราศีกรกฎไหมคะหรือว่าราศีอื่นจะถวายเป็นของหวานอย่างนี้ได้ไหมหมอไก่
จริงถ้าสมมติว่าราศีอื่นนะคะทำบุญเกี่ยวกับพวกอาหารการกินก็ได้ นะคะ ครับ
แต่ว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเน้นของหวาน
เน้นไปที่ของหวานหรือว่าของหวานที่เป็นน้ำเป็นหลักแบบนี้

ส่วนราศีต่อไปก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
ราศีพิจิกยังไงคะหมอไก่
สำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะถึงแม้ว่าพระราหูโอ้โหมะเร็งดวงชะตานะ
แต่ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยก็แบบไม่หวั่นเลย
ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกษ์เนี่ยเรียกได้ว่าดวงดีทั้งเรื่องของการงานด้วย

อย่างในเรื่องของการเงินเนี่ยโอ้โหดีมากๆเลย
การเงินการทำมาหากินเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่นมาก
ชาวราศีพิจิกษ์นะคะในช่วงนี้จะสามารถหาเงินได้เยอะ
ไม่ค่อยแบบติดขัดเดือดร้อนในเรื่องของการเงิน
ในช่วงนี้ก็คือแบบเขาเรียกว่าเป็นช่วงของการแบบ
โดยเฉพาะถ้าใครที่ทำธุรกิจอันนี้จะเห็นได้ชัด
เพราะว่าเหมือนกับว่าจะได้ผลกำไรจากการทำธุรกิจค่อนข้างมาก

ที่วางแผนที่จะทำธุรกิจใหม่หรือว่าจะทำอาชีพเสริม

จะลงทุนอะไรอย่างนี้ช่วงนี้เหมาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าจะมีรายได้มีเงินเข้ามา

แล้วเรื่องของโชคลาภของราศีพิจิกษ์ล่ะคะ
เรื่องของโชคลาภเนี่ยบอกได้เลยว่ามีโอกาส

มีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบว่าเป็นลาบลอย
พูดง่ายได้ลาบแบบไม่คาดฝันนะคะ
แต่ว่าดวงของเขาในเรื่องของการทำมาหากินค่อนข้างที่จะโดดเด่น
ดิฉันเลยอยากให้ชาวราศีพิจิกษ์นะคะ
เน้นในเรื่องของการทำมาหากินมากกว่า

คือเน้นไปเรื่องการทำงานยังไงเราทำงาน
มีงานเราก็ได้เงินอันนี้มันชัวร์อยู่แล้ว
แต่เรื่องของโชคลาภก็พอหอมปากหอมคอ
ถ้าอยากจะลองลุ้นลองเสี่ยงกันดูนะคะ

ถือว่าเป็นอีกราศีหนึ่งเลยที่ดวงการเงินเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะคะ
ดวงการเงินของชาวราศีธนูเนี่ยไม่ใช่ว่าดีแบบประเดี๋ยวประดาว
เขาจะดีไปถึงช่วงประมาณโค้งสุดท้ายของปีเลย

ชาวราศีธนูนะคะมีโอกาสได้ลาบแบบสองแบบ
ภจากความตั้งใจเนี่ยหมายถึงว่าลาภจากการทำงาน ความอุตสาหะต้องลงมือทำก่อนถึงจะได้ก็มี โอกาสที่จะได้ลาภก้อนโตอยู่นะคะ ส่วนอีกลาภหนึ่งก็คือลาภแบบ อ๋ อค่ะ ครับ

ลาภลอยใช่ค่ะแต่ลาบลอยเนี่ยไม่อยากจะให้ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของแบบลอตเตอรี่อย่างเดียว
บางคนแบบพอพูดลาบลอยปุ๊บลอตเตอรี่ นึกถึงการเสี่ยงดวงอย่างเดียว
มันยังมีอย่างอื่นหลายอย่างอีกนะอย่างเช่นพวกเงินปันผลอะไรต่างที่เราลงทุนกันเอาไว้
มันก็มีโอกาสจะเป็นลาบลอยแบบนี้ได้เหมือนกันถูกไหมหมอไก่
เพราะฉะนั้นแล้วคือทุกราศีที่พูดมานี่แหละ
ถ้าเกิดว่าคุณอยากดวงดีอยากมีเงินมีทองเรื่องของการทำงานเนี่ยการขยันเนี่ยยังคงเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ถูกไหมคะหมอไก่
แล้วหมอไก่มีเคล็ดลับยังไงไหมสำหรับอยากจะฝากไปถึงราศีอื่นในช่วงนี้

สมมติว่าเราอยากจะทำบุญเสริมดวงในเรื่องของพวกการเงินโชคลาภ
อย่างแรกเลยก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
เช่นในเรื่องของการถวายปัจจัย
ค่าน้ำการทำบุญวัดริมน้ำก็ได้หรือว่า
ปล่อยสัตว์น้ำก็ได้ ถ่ายชีวิตสัตว์น้ำ อ๋อ

น้อยนะสำหรับใครที่อยากจะมีโชคมีลาบนะคะ
คุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้ค่ะมีหนึ่งท่านที่โชคดี
มากเพราะว่าได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับ

วัตถุมงคลด้านหน้านี้ด้วยให้หมอไก่แนะนำ

หน้านี้นะคะมาจากวัดปากน้ำภาษีเจริญ

ระบูชาหลวงพ่อสด ค่ะ

คุณเนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของพวกการงานให้
ผู้ใหญ่อุปถัมภ์

ถูกต้องและสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบ

อย่างแรกเลยก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกการเงินโชคลาภ
คุณ คุณทัพทิมรอดกลางค่ะเกิดวัน
สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันห้าร้อยสิบสี่

ค่ะถามมาเรื่องของการงานการเงินโชคลาภ
คือสถานภาพโสดแต่ไม่ได้ถามเรื่องความรักนะ

ลาภค่ะ เรื่องของการงานก่อนเลย
นะคะการงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดี ค่ะ

มากก็คือหมายถึงว่าการงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง กลาง
ค่ะก็คือเหมือนกับว่าต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก

เท่าไหร่ ก็คือต้องทำเองเนี่ย ค่ะ

เป็นค่อยไปแต่มันไม่ถึงกับแย่

เรื่อยใช่ค่ะนี่คือเรื่องของการงานแล้ว
ของการเงินล่ะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยใน

ค่าใช้จ่าย อ่าใช่ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่มี

คนมีค่าเนี่ยนะมันมาอีกแล้ว

ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของพวกครอบครัว

คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ใช่ใช่

การแบบจะใช้เงินใช้ทองในเรื่องของครอบครัวกัน
ดูแลคนอื่นอะไรแบบนี้ แล้วแบบนี้จะมีโชคมี

ล็กน้อยนะเอาที่เราไม่ลำบากก็แล้ว

ต้องถามคุณทัพทิมก่อนว่าชอบสาย

อย่างแรกเลยก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกการเงินโชคลาภ

คุณทัพทิมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้
คู่จากแดนไกล คู่ใกล้ๆเนี่ยหา โอ้

โอกาสอาจจะต้องแบบเดินทางหรือว่าต้องติดต่อคนไกล
หมายถึงคุณทัพทิมนะ

คดีนะคะและได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า

รถหรือว่าในบ้านอย่างเดียวนะคะเราจะตั้งบนโต๊ะ
ทำงานก็ได้บนหิ้งพระก็ได้นะคะ
เวลาที่ได้ไปเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ย
ต้องเตรียมพวงมาลัยสดไว้ก่อนพวงมาลัยดอกมะโอ้
สดนะคะ แล้วก็พอตั้งปุ๊บแล้วเราก็ ครับ
ตั้งจิตอธิษฐานนะคะท่องนโมสาม
จบบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็อธิษฐาน
ฐานเลยและอธิษฐานเนี่ยเน้นในเรื่องของพวกการงานแล้ว
ให้มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์เรา
วันไหนที่คุณเห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นมาเนี่ย
เข้าไปคอมเมนต์เลยวันเดือนปีเกิดพร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะถามได้เลย
เอาหมอไก่งั้นพี่บอกหน่อยพรุ่งนี้เราเจอกันนะจำได้ใช่ไหมค่ะ

แต่ว่าจะมีเรื่องอะไรมานำเหนอครับ
นะคะจะมาเช็คดวงกันนะคะ
ราศีที่มีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศก
ต่อจากนี้จะได้เจอแต่เรื่องที่ดี
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย

พอแล้วมันจะยาวมันจะยาวเกินไป
เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อว่าสามราศีไหนที่จะหมดเคราะห์หมดโศกในช่วงนี้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะขอบคุณค่ะ